ส่วนอีกหนึ่งเวทีที่เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
นั่นก็คือการประชุมหอการค้าไทยทั่วประเทศนะครับ

เขามีการออกปฏิญญาอายุทยากันมานะครับ
ให้เป็นร้อยละสี่ถือว่าสูงนะครับ

ส่วนวันนี้เป็นการประชุมวันสุดท้ายนะครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ประเมินเศรษฐกิจออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ
ว่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ขณะที่ทางด้านของสมาชิกหอการค้าสรุปกลยุทธ์

ในการผลักดันสินค้าที่โดดเด่น
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับ
ติดตามได้จากคุณมาซินีกล่อมแก้ว
รายงานสดมาจากจังหวัดพระนครสิทธิยาครับ

นอกจากผลักดันราคาสินค้าเกษตรอย่างข้าวหอมมะลิแล้วนะคะ
ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ประชากรต่อหัว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายค่ะ สำหรับผลการแถลง
สำหรับผลการแถลงยุทธศาสตร์ ห้า ภาคของหอการค้าในปีนี้นะคะ

จะส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะโครงการในพระราชดำริ
รวมถึงการผลักดันมาตรการราคาสิน รวมถึงการผลักดันมาตรมาตรฐานสินค้าค่ะการเกษตร

โดยมาตรการทั้งหมดคาดว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ต่อหัวของคนในภาค
เพิ่มเป็น สองแสนหกหมื่น บาทต่อปี จากปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท
ภาคตะวันออกเน้นผลักดันโครงการด้านการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ค่ะ
จากมูลค่าสินค้ารวม สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
ภายใน ห้า ปีจากนี้ตั้งเป้าเป็น หนึ่งแสนล้านบาท
ซึ่งหากโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกชัดเจนขึ้น
ก็จะผลักดันให้ใกล้เคียงเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะตั้งเป้าผลักดันสินค้าภาคการเกษตรเช่นเดียวกันค่ะ
โดยเฉพาะมูลค่าข้าวหอมมะลิที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อ
ให้ดำเนินตามแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
โดยตั้งเป้ามูลค่าข้าวหอมมะลิจาก หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านต่อปี เป็น สองแสนห้าหมื่น ล้าน ถึง สามแสน ล้านภายใน ห้า ปีค่ะ
ภาคใต้ผลักดันสินค้าปาล์มน้ำมันจากผลผลิตปีละ สิบเอ็ด ล้านตันที่มีมูลค่า หกหมื่น ล้านบาท
พัฒนาลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เพื่อตั้งเป้านะคะให้มีรายได้ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ส่งผลให้ ห้า ปีจากนี้จะทำให้เศรษฐกิจภาคใต้เติบโตมากกว่าค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาไม่สูงมากนักเพียงร้อยละ สองจุดสาม ค่ะ
ส่วนในภาคเหนือนะคะ เน้นพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ชูวัฒนธรรมให้ก้าวสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งเป้านักท่องเที่ยวมีปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ รายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้า คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจภาคเหนือที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
การทั้งหมดเนี่ยได้รับการเห็นชอบจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้มีการหารือกับทางท่านรองสมคิดอยู่ก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการจัดสรรงบ ต่างๆเนี่ยลงพื้นที่มากขึ้น
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าประมาณการภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้ค่ะคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวที่ประมาณร้อยละ สามจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอยู่ที่ร้อยละ
โดยปัจจัยที่จะช่วยผลักดันให้การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคนะคะนั่นก็คือเรื่องของภาคเอกชนและเรื่องของการลงทุนภาครัฐนั่นก็คือในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่จะมีการปรับตัวดีขึ้นรายได้จากการท่องเที่ยวรวมถึงการส่งออกสินค้าจะกลับมาขยายตัวอีกครั้ง
นอกจากนี้คาดว่าภาวะเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จะขยายตัวเป็นร้อยละ สามจุดหก ในช่วงไตรมาสที่สอง โดยปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยผลักดัน นั่นก็คือการสนับสนุนการลงทุนจากภาคเอกชนและภาครัฐ รวมถึงสินค้าการเกษตรที่คาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
การก้าวเข้าสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะไม่ใช่เพียงแค่การ
เทคโนโลยีนะคะมาใช้ในเรื่องของภาคสินค้าและบริการ แต่ยังเหมารวมถึงการนำความคิดสร้างสรรค์
มาประยุกต์ใช้ให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภค การเปลี่ยนผ่านตรงนี้นะคะ เอกชนมีความคิดเห็นมานำเสนอกันติดตาม
ได้จากคุณรายงานของคุณลินดาอุตมะ
ค่ะ
ชิกหอการค้าไทยที่เข้าร่วมสัมมนาประจำปี

จะร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศไทย
สู่นโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล

เสนอรัฐบาลเพื่อสนับสนุนภาคธุรกิจ
ให้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรม
มาใช้ในการค้าและการบริการ จริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ย จะเข้มแข็งได้ก็อยู่ที่ภาคบริการ นะครับภาคบริการ services นะครับกับ ภาคของการที่ เกี่ยวกับเทรดนะครับค้าขายนะครับการค้า ข้ามแดนต่างๆเนี่ยเราต้องทำ
เราจะค้าในประเทศอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบริการ
แล้วก็ทางด้านของการค้าขายเนี่ยนะครับ

ของประชาของประชากรของเรา

ต้องนำนวัตกรรมมาใช้ทำการค้า

โดยหนึ่งในช่องทางที่ได้รับความนิยม
เพราะในอนาคตข้อมูลทั่วโลก
จะเชื่อมกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต

การใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกจะเติบโตถึง ห้า เท่า

ดังนั้นผู้ประกอบการไทยต้องเร่งปรับตัว

ศักยภาพในการแข่งขันในอนาคตเนี่ย

ประเทศไหนมีความรู้ความเข้าใจ
และการ apply เทคโนโลยีได้ดีกว่ากัน
และสามารถที่จะเอาความรู้นั้นเนี่ย
ขยายไปให้กับภูมิภาคหรือทั่วโลก

นวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่แค่การใช้เทคโนโลยี
ยังรวมถึงการนำความคิดสร้างสรรค์

ให้สอดรับกับความต้องการของผู้บริโภค

ผู้ประกอบการไม่ว่ารายเล็กหรือรายใหญ่

ให้ทันและรีบปรับตัว

มันจะมีคำว่าทำอะไรก็ตาม
อยู่ต้องทำเราต้องลุกขึ้นมาทำด้วยนวัตกรรม

จะต้องเป็นบริษัทใหญ่ถึงจะทำได้

ตอบโจทย์ตลาดที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป

วประเทศหวังว่าการระดมสมองจากผู้เชี่ยวชาญและนักธุรกิจรุ่นใหม่
จะทำให้การก้าวไปสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับเปลี่ยน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับการปิดฉากการสัมมนาหอการค้าครั้งที่ สามสิบสี่ ในครั้งนี้นะคะ
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีค่ะได้เดินทางมาปาฐกถาพิเศษ
ในหัวข้อนวัตกรรมทำจริงสู่การขับเคลื่อนประเทศไทย
ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ

รายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ